มีผู้ปกครองได้ร้องเรียนกับสื่อมวลชนนะครับว่าลูกชายวัยเก้าขวบถูกครูทำร้ายร่างกายถึงขั้นตบหน้าแล้วก็กระทืบซ้ำ
เหตุเพราะว่าไปทำโทรศัพท์มือถือของครูนั้นตกนะครับซึ่งเพื่อนร่วมชั้นยืนยันว่าครูนั้นก่อเหตุอย่างนี้จริง
ขณะที่ฝ่ายครูออกมาปฏิเสธ ติดตามจากรายงานครับ
คลิปวิดีโอที่ผู้ปกครองได้บันทึกเอาไว้ ระหว่างสอบถามเรื่องราวกับเด็กชายคอมนามสมมุติวัยเก้าขวบ
เรียนอยู่ชั้นป สาม โรงเรียนวัดใหม่เนินพยอมอำเภอศรีประชาจังหวัดชลบุรี
หลังถูกครูสอนวิชาสังคมศึกษาใช้มือตบที่

พร้อมกับผลักจนล้มลงกับพื้นก่อนที่จะใช้เท้าเหยียบที่ต้นขา
และใช้รองเท้าฟาดที่หลังของเด็กจนได้รับบาดเจ็บ
นางสาวน้ำค้างพรหมพาชงแม่ของเด็กทนไม่ไหวจึงนำคลิปมาร้องเรียนกับผู้สื่อข่าว
ลูกกลับมาที่บ้านมีอาการเจ็บปวดตามร่างกาย

แต่ลูกไม่ยอมตอบบอกเพียงว่าไม่กล้าไปโรงเรียนอีกแล้ว
จากนั้นเพื่อนร่วมชั้นได้นำเรื่องของลูกไปเล่าให้กับผู้ปกครองฟัง
เธอจึงได้ทราบเรื่องที่ลูกถูกครูกระทำ
เนื่องจากทำโทรศัพท์มือถือของครูตกกระแทกพื้น
ระหว่างที่นำการบ้านไปส่งทำให้ครูไม่พอใจ
เรากำลังจะออกจากประตูรั้วโรงเรียนพอดีครูครูปกครอง

เรียกไปคุย บอกว่ามันเกิดเหตุการณ์
คือทำโทรศัพท์ครูตกอะไรประมาณเนี้ยค่ะทีนี้ คือเราก็

เขาบอกว่าไม่ได้มีอะไรคือแค่เขย่า

เนี่ยคือว่าจาก ที่เขาพูดเนี่ยคือจากคำให้การของเด็ก ทั้งห้อง ประมาณเนี้ยค่ะ คือเราก็เลยไม่ได้ติดใจอะไรเพราะว่าตอนนั้นคือ
เราก็ไม่เห็นร่องรอยคือเด็กก็ปกติ คือที่รู้คือว่าเด็กในห้องเขาอะค่ะ เด็กในห้องเพื่อนลูกอะไปบอกผู้ปกครอง คือไปบอกทำให้ดูทุกอย่างว่าเออโดนอะไรอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เขาเขามาบอก ใช่เพราะว่า ทำโทรศัพท์เขาตกครับ อืม
ไงต่อลูก แล้วเขาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วเขาก็ตบหนู แล้ว อ่าฮะ ตบ

ครูสอนวิชาสังคมผู้ก่อเหตุเล่าว่า

ระหว่างนั้นเด็กชายคอมต้องการให้เธอส่งเขา
ไปเป็นนักร้องลูกทุ่งในงานกิจกรรมของโรงเรียน

ซึ่งเด็กชายคอมพยายามกดดันและเรียกร้องความสนใจอยู่หลายครั้ง

และยกขึ้นมาเหนือศีรษะก่อนที่จะปล่อยลงกระแทกพื้น
ตอนนั้นเธอยอมรับว่าโมโหมาก

จึงนำมือทั้งสองข้างไปจับที่ใบหน้าของเด็กจริง

ซึ่งไม่ได้มีการตบหรือลงมือทำร้ายร่างกายเด็กแต่อย่างใด

ได้นำหลักฐานใบรับรองแพทย์ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.แหลมฉบัง
โดยในวันพรุ่งนี้ตำรวจนัดให้ไปเจรจาไก่เกลี่ย
แต่ผู้ปกครองยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน